จำกันได้ไหมย้อนไปนะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนห้าทุ่ม

เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัย ศรีวัฒนประภาตกเออเออเออจำได้
แล้วก็ห้าคนบนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเสียชีวิตหมดเลย ครับ
ระบุถึงผลการสอบสวน ผลการสอบสวนว่าสาเหตุที่ฮอตกเกิดจากอะไรคุณผู้ชมอันนี้ต้อง ฟังจริงๆสำคั อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ บริเวณลานจอดรถ
ประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างที่รายงานไป
และทำให้คุณวิชัยศรีวัฒนประภา
และอีกสี่คนบนลำนั้นเสียชีวิตทั้งหมด
สำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ
ก็เป็นผู้สอบสวนใช้เวลา ห้า ปีเลยนะ
สาเหตุไม่เกี่ยวกับนักบินคุณผู้ชม
เกิดจากความผิดพลาดความบกพร่อง
ในการออกแบบและผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ของบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์สัญชาติอิตาลีครับ

ตลับลูกปืนที่ใบพัดหางเนี่ย
คุณผู้ชมตรงนี้ตรงนี้ มันแตก อ่าอ่า
เนื่องจากการแตกร้าวเสียดสีและจระบีเสื่อมสภาพก่อนกำหนด
เฮ้ย ความร้อนที่มันสูงเกินไปเนี่ย
ในตลับลูกปืนนะนะทำให้ตลับลูกปืนมันแตกครับ
แล้วก็เกิดจากความล้มเหลวของระบบควบคุมใบพัดหาง

ฉะนั้นพอมันเกิดความขัดข้องแบบนี้
เฮลิคอปเตอร์เลยหมุนคว้างคว้างเสียการควบคุม

แล้วก็มีรายงานว่าจริงๆนักบินเนี่ยคุณผู้ชม
เขาพยายามประคองแล้วนะประคองเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วอ่า

เนื่องจากว่าไอ้ตลับลูกปืนเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญอย่างมาก
แล้วทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยไม่ได้ส่งผลการทดสอบการบินที่สำคัญ
ให้กับบริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืน
เพื่อยืนยันว่าไอ้ตลับลูกปืนที่เลือกใช้เนี่ย
เหมาะสมกับรุ่นนี้หรือไม่
แล้วคุณต๊อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับ
ลูกชายเจ้าสัววิชัยเนี่ยก็กล่าวว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์นี้

แต่ก็เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญก็คือคุณพ่อไป
รายงานฉบับนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนครับ
แล้ว คุณต๊อปอายวัฒน์ก็บอกว่า
คุณพ่อวิชัยเนี่ยเชื่อว่าได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอดภัยมาจาก
หนึ่งในผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก
พี่กำลังจะจะพูดจะถามเรื่องนี้เลยว่า
เครื่องบินลำนี้โอ้โหมันอยู่ในลำดับต้นของเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัย
แล้วเขาเรียกอะไร วี ไอ พี ที่สุดไหมเหรอ
ใช่ แล้ว พอมันมีผลการสอบสวนว่าโอ้ โห
บริษัทผู้ผลิตไม่ได้ส่งผลการทดสอบการบินที่สำคัญ
ให้กับผู้ผลิตไอ้ตลับลูกปืนเนี่ย คุณต๊อบอัยวัฒน์เขาก็เชื่อว่า เออ โอ้โฮ
ถ้าคุณพ่อได้รับรู้สิ่งที่ระบุในรายงานก่อนเนี่ย
ท่านคงไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงบนเครื่องแน่นอน

นี่ไง กับบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ต่อไปครับคุณผู้ชม
โอ้โหจะฟ้องเท่าไหร่แล้ว เนี่ยโอ้โห อืม